ช่วงนี้พาลงใต้กันหน่อยดีกว่าพาไปเที่ยวหน่อย
แต่ไม่ได้ไปสุราธานีที่น้องใบตองเข้าไปเที่ยวอยู่ในขณะนี้นะ
แล้วเราไปไหน ลงไปลึกกว่านั้นอีก

เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดตลาดนะ
เป็นตลาดประชารัฐบิสแก้เหนื่อยเมืองสตูน
ก็คือเป็นการทำธุรกิจกันนั่นแหละครับ

เขาบอกว่าประสบความสำเร็จจากการทำเพจของกลุ่ม
ของกินแก้เหนื่อยเมืองสตูน
ที่คัดสรรของกินรสชาติอร่อยมาขึ้นไว้ในเพจ
และมีการบริการส่งถึงบ้าน

คือพอมารวมไว้ในเพจคนมันก็ติดตามกันเยอะ
ติดตามกันเยอะก็มีของกินเยอะแยะมากมาย
ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละที่แต่ละร้านมันก็อยู่ตามจุดต่างในสตูน
พอเขามารวมไว้ในเพจแล้วเนี่ยเขาเลยเกิดความคิดไอเดียที่ว่า
งั้นเรามาสร้างตลาดสักตลาดหนึ่งไหมแล้วเอารวมเอาของดีของเด็ดที่อยู่ในเพจเนี่ย
มาไว้ที่เดียวเลย จะได้ไปหาทานง่ายๆไม่ต้องแยกไปทานตามจุดต่าง โอ้

แล้วเขาก็เน้นเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพรสชาติดีและราคาแบบเป็นกันเองเป็นกันเองนะครับ

งานนี้ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนครับเป็นประธานเปิดตลาดซึ่งก็มีประชาชนนะครับ
มาร่วมเดินตลาดอย่างคึกคักเพราะว่าตลาดนี้จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ที่ในลักษณะของเพื่อนช่วยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมานี่มาเพื่อน
เพื่อนหรือว่าพี่น้องพี่น้องน้องมาไงมาเปิดร้านตรงนี้นี่มา
ชวนกันมาเปิดร้านชวนกันมาค้าขาย
ใช่แล้วครับใครสนใจอาหารอร่อยรสชาติดีราคาน่ารักแบบประหยัดแล้วก็ไปช็อปไปชิมกันได้ครับ
ที่ตลาดประชารัฐบิสแก้เหนื่อยเมืองสตูลเขาบอกว่าเปิดในทุกวันพุธนะครับ
อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเอาเฉพาะวันพุธนะครับตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ขายตรงไหนในสตูนก็บริเวณลานจอดรถด้านหลังศูนย์โอท็อปเมืองสตูนครับ
น่าจะหาไม่ยากนะชาวสตูนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
ค่ะถือว่าเป็นศูนย์กลางเหมือนกันถ้าจะพอรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็
แต่ว่าเปิดเฉพาะวันพุธวันเดียว วันเดียวไปวันอื่นไม่ได้กิน
ไปวันอื่นเจอแต่ร้านจอดรถว่าง ก็ต้องไปให้ถูกวัน
ใช่เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะไปเตรียมของมีการแสดงด้วยเหรอคะอ่าใช่แล้วครับมีการแสดง
ก็คือเป็นตลาดที่แบบว่ามีสีสันมากมายแหละ
คุณผู้ชมลองไปกันได้นะครับที่จังหวัดสตูน
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถ้าคุณผู้ชมไปก็ลองแวะเวียนไปกันนะครับ
ไป กดไลค์เพจเขาแล้วถ้าอยู่ยาวจนถึงวันพุธ
แล้วก็ไปเที่ยวตลาดนี้กันได้ตลาดประชารัฐบิสแก้เหนื่อยของจังหวัดสตูนเขา
ไปหาของกินแก้เหนื่อยแก้เมื่อยแก้ง่วง
กินแล้วจะได้สดชื่นสนุกสนานนะคะ